คนล่าสุดให้กับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่ง

เข้ามาช้าตัวแบบเนี้ยคุณผู้ชมแต่โชคดีที่คุณโอปอล์นะคะ
ก็เข้ามาช่วยคุณใหม่ดาวิกาไว้ทัน
หนุ่มคนนั้นเนี่ยจะบอกว่าเรามารู้ทีหลังนะว่า เขาเนี่ยไม่สบายมีอาการทางสมองค่ะก็คือเป็น ออ ทิสติก เออนะ คะ อืม อ่า ค่ะ น้องป่วยนั่นเองนะ คะอะทำเอาสาวใหม่ค่ะก็บอกว่าเออก็ตกใจเหมือนกันนะแล้วขอ ค่ะ คือ น้องเป็นออทิสติกนะคะคือ ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือบอกว่า คุณใหม่โดนโรคจิตบุกขึ้น เวที คือจริงๆ น้องไม่ได้เป็นโรคจิตนะคะเออค่ะ
คุณพี่โอปอลด้วยที่ช่วยไว้ได้ ส่วนเรื่องถ่ายแบบแนวย้อนยุคค่ะ แล้วก็มีคนติงช็อตที่ถือบุหรี่นะ
นักแสดงสาวแจงว่าส่วนตัวค่ะไม่ได้สูบอยู่แล้ว

ก่อนจะปิดท้ายเคลียร์เรื่องที่หวานใจหนุ่มเต๋อ
หนูคิดว่าผู้โชคดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ให้ผู้โชคดีขึ้นมาบนเวที

เป็นเหมือน concept ที่สร้างขึ้นแล้วใหม่ก็ไปสวมเป็น character นั้น
ใหม่ก็ยืนยันว่ามันไม่ดีกับตัวเองแล้วมันก็ไม่ดีกับ กับคนรอบข้างด้วยค่ะ

แล้วก็สำหรับใหม่อยากมองว่าให้มันเป็นงานไปอะไรอย่างนี้ค่ะเป็นงานศิลปะไป
ยังเลยค่ะยัง มากมากเลย ค่ะ
ขอบคุณที่เชียร์ค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ที่ตกออกตกใจนะคะมีหลายกระแสเลย

ทำถูกแล้วแหละณเหตุการณ์นะตรงนั้นหลายคนก็ตกอกตกใจกัน
แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเขาก็มีการพูดคุยแล้วก็เคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้ว